ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับที่นนทบุรีครับ
วัดแห่งนี้พระเนรภาวานอนสะดุ้งสะดุ้งตลอดเลยครับ เสียง ปืน เจอ ผีเหรอ
ไม่ใช่สนามรบย้ำนี่คือวัดไม่ใช่สนามรบ
และนี่คือเหตุการณ์ที่พระเขาเผชิญฮะ

เอาดิดักเลยดักเลยดักเลยเล่นเลย
ไม่อยู่หมอบเลยที่เรายืนแรกมัน

ปืนอะใครเขาเล่นกัน นี่ในวัดเหรอคะ? เสียงปืนประมาณห้านัดครับ
นี่ขนาดในวัดนะฮะ พระเนรท่านจำวัดอยู่ ไม่เกรงใจพระเจ้าเลยเนอะ
ก็สะดุ้งเพราะว่ามากันตอนกี่โมงนู่นเวลาในวงจรปิดครับ
มุมขวาด้านบนห้าทุ่มกว่า เขาจำวัดกันหมดแล้ว
ลูกกระสุนทะลุเข้ากุฏิไปทำยังไงอะคะ นั่นสิครับถ้ามีความสูญเสีย
เกิดว่ามีพระรูปไหนท่านเจ็บป่วยหรือเนี่ยครับ
คมกระสุนเข้าไปใครรับผิดชอบเนี่ย
เสียงปืนเสียงระเบิดครับแล้วก็มีทั้งมีดมีทั้งไม้
พร้อมเสร็จสับครับพากันมาวัยรุ่นหลบหลีกหนีเข้ามาในวัดฮะ
แล้วก็มีคนตามมาราวีหาเรื่องกันวิ่งผ่านไปผ่านมาแบบนี้
นี่ไม่ใช่ครั้งแรก ไม่ใช่ครั้งแรกด้วย
ฟังไม่ผิดนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับเกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี
อย่างน้อยเนี่ยสามครั้งแล้ววัยรุ่นตีกันแล้วลามมาถึงในวัด
กลับไปครั้งแรก ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมารอบนั้นมากันตอนตีหนึ่งครึ่ง

ดึกสงัดพากันมาไล่ตีไล่ต่อยพร้อมมีดระเบิดปืนครับ
หลังจากนั้นหลบหนีปีนรั้วเข้ามาภายในวัดตะโกนด่าท้าทายกันไปกันมา
แล้วได้ยินเสียงระเบิดดังอยู่หลายครั้งวัดปิดประตูทางเข้าแล้วด้วย

มาครั้งที่สองเมื่อหนึ่งพฤษภาคมวันแรงงานแห่งชาติครับ
โมงเย็นช่วงเย็นเด็กนักเรียนมัธยมอยู่ใกล้วัด
ถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายจนบาดเจ็บ นี่ฮะ
แล้วหลังจากนั้นล่าสุด สี่ พฤษภาคม ห้าทุ่มกว่า
ไล่ตีกันมีเสียงดังเหมือนกับเสียงปืนเสียงระเบิด
เหมือนกับทุกครั้งแล้วปีนเข้ามาในวัดเหมือนเคยเลยครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพระเนรหวาดกลัวนะฮะ
เพราะว่ากลัวจะถูกลุกหลงไงไม่มีใครกล้าออกมาจากกุฏิ
ดูภาพสิครับนี่ฮะห้าทุ่มกว่าอีกมุมหนึ่งสี่พฤษภาคม
ถือมีดหรืออาวุธเดินอาดเข้าไปแบบนี้ฮะ

ต้องปิดลงกรอนล็อกประตูตลอดเวลาที่เกิดเหตุเนี่ย
จะได้ยินเสียงเหมือนปืนเหมือนระเบิดดังสลับกันอยู่เรื่อย
พระผู้ใหญ่ท่านอายุมากแล้วท่านก็ตกใจครับ
อยากให้ตำรวจเข้ามาดูแลหน่อยลองฟังเพิ่มเติมนะครับ
พอตกกลางคืนแล้วตอนเนี้ยพระ
ไม่นอนครับไม่นอนปิดประตูล็อกแล้วก็ไม่ไม่กล้าลงมา
ไม่กล้าลงคู่กรณีเขาจะเข้าใจผิดไหม
กลัวครับเพราะว่ากลัวว่าถ้าวันหลังถ้าไม่ถ้าถ้าเรื่องนี้ไม่ไม่ไม่เกิดขึ้นเนี่ย
วันหลังเนี่ยกลุ่มที่ที่มีเรื่องเนี่ยก็จะมายิงเข้ามาในวัด
และจะโดนพระลูกวัดหรือโดนคนในวัดหรือคนที่ไม่เกี่ยวข้องครับ
ทำให้เกิดการเสียชีวิตได้
พระลูกวัดรูปนี้ท่านกลัว ว่า เดี๋ยว ฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะเข้าใจผิดหรือเปล่าเด็กๆ จาก ที่อื่น ครับไม่ใช่ คนในวัด
พอมีใครปีนหลบเข้ามาในวัดแล้วคิดว่าอ้าวอ๋อนี่คนของวัดเลยเนี่ย
แล้วกระหน่ำยิงเข้ามาถ้าหากว่าไปถูกพระรูปไหนหรือเนรรูปไหนองค์ไหน
อ้าว เจ็บล้มตายขึ้นมาใครรับผิดชอบล่ะครับเนี่ย
และเห็นว่าฝั่งคนก่อเหตุอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด ครับ
บางคนไม่ได้เรียนหนังสือนะฮะตอนนี้พระท่านอยู่ไม่ได้แล้วฝากตำรวจหน่อย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวกำลังส่งสายตรวจมาสกัดคอยตรวจสอบเบื้องต้น
และถ้าพบความผิดใครพกอาวุธก็จะเชิญมาสอบปากคำ
ถ้ายืนยันความผิดได้ดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอน
ฝากด้วยครับคุณตำรวจในพื้นที่ฮะ